อีกหนึ่งเกมที่เด็กชอบเล่นร่วมกัน

และเล่นซ่อนหาเด็กเขาก็จะพยายามหาพื้นที่ที่มันดีที่สุด

เพราะว่ามีเด็กชายคนหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เข้าไปแอบในหลังกระโปรงรถรถเก๋งคันนี้
แล้วพอมันปิดน่ะด้านในมันไม่มีสวิตช์ออกมานะคุณนะ
ออกมาไม่ได้ค่ะพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่
ร้อนถึงคุณย่าแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะคะ
ก็ต้องหาแฉลงมางัด
และงัดออกได้แค่นี้เองหลานก็ยังออกมาไม่ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เด็กชายวัยเก้าขวบพาน้องชายหกขวบ
ไปเล่นซ่อนหาที่ท้ายกระโปรงรถเก๋งสีขาวคันนี้
ก็คือเป็นการเล่นซ่อนแอบรวมกับเพื่อน

มันเกิดลงล็อกพอดี

เด็กคนอื่นที่เล่นด้วยกันก็เลยวิ่งไปบอกคุณย่า
คุณย่าชื่อว่านางคล้ายสังสองชั้นอายุเจ็ดสิบสองปี
คุณย่าเนี่ยก็แก่แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
พยายามช่วยเหลือหลานอย่างเต็มที่

ตะโกนเรียกญาติคนอื่นแล้วก็เพื่อนบ้านมาช่วยเหลือ
ช่วยเหลือยังไงก็คือเอาแฉลงงัดฝาท้ายกระโปรง
แต่งัดเท่าไหร่มันก็ไม่ออก
แต่ก็ทำพอที่จะทำให้มันมีช่องเล็กนิดนึง

แต่ก็กลัวหลานร้อนอีก
ก็เลยเอาพัดลมมาจ่อเข้าไปอีก
สุดท้ายนะคะต้องไปเรียกช่างมาค่ะ
เป็นช่างซ่อมรถซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ

แล้วก็เข้าไปดึงสลัก
เป็นสลักที่เอาไว้เปิดกระโปรงหลังขึ้นมา
สรุปสุดท้ายนะคะช่วยเด็กออกมาได้
แต่เด็กตอนนั้นติดอยู่ในนั้นพักนึง
เพลียค่ะเสียเหงื่อมาก
และเคราะห์ดีนะคะเขาบอกว่าสภาพอากาศเมื่อวานนี้
ไม่ร้อนจัดทุกคนโล่งใจค่ะ
เด็กออกมาได้สำเร็จเนี่ยค่ะเด็กตัวเล็กเนี่ยนะคะ

พ่อของเด็กทำงานเป็นช่างซ่อมรถนี่แหละ
ส่วนรถยนต์คันนี้เขาไปประสบอุบัติเหตุมา
เอามาซ่อมอยู่ที่ร้านของคุณพ่อเด็กเนี่ยนะคะ

และตอนนี้พ่อเด็กไปทำธุระที่กรุงเทพ
พยายามล็อกประตูไว้ให้หมดแล้ว
ส่วนฝากระโปรงชำรุด
เพราะมันถูกชนไงก็เลยล็อกไม่ได้
แต่พอเด็กเข้าไปเล่นมันกลับล็อกได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะ
คะ